คือบอกว่าน้องสาวเข้าห้องน้ำ

เพราะไฟไหม้ต้องวิ่งหนีออกมานะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะฮะในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
อย่างที่เห็นว่าเพลิงโหมลุกไหม้บ้านสองชั้น

อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนะฮะ

และรถดับเพลิงอบตถนนหักเทศบาลนางรอง

แต่ว่าบ้านเป็นบ้านไม้คุณ
บ้านไม้สองชั้นเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี

ชั่วโมงกว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถ

เจ้าของบ้านคือคุณป้ากฤษณาอายุหกสิบสี่
ปีนะเล่าให้ฟังบอกว่าป้าอาศัยกับหลานอีกสามคน

พอน้องสาวมาถึงขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
รออยู่ชั้นล่างทันใดนั้นโอ้โหคุณเสียงพลึบเลย
ไฟมันลุกเลยนะฮะไฟไหม้อย่างรวดเร็วฮะ
ตอนนั้นตัวเองวิ่งออกจากบ้าน
เป็นห่วงน้องสาวเพราะน้องสาวอยู่ในห้องน้ำจึงตะ

ก่อนจะพากันเข็นรถจักรยานยนต์ออกมาได้หนึ่งคันคุณแล้วดู
โดนไฟไหมโดนไฟคลอกเหมือนกันนะครับ

น้องสาวเจ้าของบ้านที่ไปเข้าห้องน้ำตอนนั้นเล่านาทีระทึกบอกว่า

พี่สาวตะโกนไฟไหม้ไฟไหม้นะฮะ
ทีแรกนะตัวของคุณป้าสุรางกับพี่สาวเนี่ย
จะขึ้นไปดับไฟเองแต่ไฟมันแรงมาก
ใครจะดับไหวก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยนะครับ

เลยบอกว่า
เคลียร์เดี๋ยวฉันเข้าห้องน้ำก่อนแกค่อยไป ก็เลยเข้าห้องน้ำก็ขี่ยังไม่สุดตูดเลย ไอ้นี่ก็พูดไม่อายเนาะ พี่สาวก็เมื่อคืนไปดับ

หมดดับไงไฟฟ้ามัน

ลงมาข้างล่างแล้ว จ้า เออ ป้าเนี่ยยังอยู่ห้องน้ำอยู่ใช่ไหม แล้วได้ยินเสียงตะโกนจากพี่สาว บอกว่าไฟลุกเหรอ

ฉันไล่ออกนอกเลย
มันหมายได้แล้ว ก็เลยกลัวไอ้ถังแก๊ส ถังแก๊ส จ้า
ที่นี่ไอ้พี่สาวก็จะออกไปวัด
ว่ากูเข้าห้องน้ำก่อน
ออกมา ไฟช็อตเป้าจะคืนไปก็คืนไม่ทัน

หนึ่งสองสาม สามสี่ถัง

คุณผู้ชมฮะก็ตัวน้องสาวเอง

ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าออกมาเลยออกมาเลย
เหตุการณ์นี้ทำให้เครือญาติที่อยู่คุ้มเดียวกัน

บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลักของปู่ทวด ค่ะ
ทำให้นางน้อยน้องสาวอีกคนเนี่ย

บอกว่าตัวเองเนี่ยปู่ทวดมาเข้าปู่ทวดมาเข้า

เห็นบอกว่าปู่ทวดที่เข้าร่างคงโกรธมาก
นะคุณนะเมื่อกี้ยกเท้าถีบเลยนะฮะ
แต่ทีนี้เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ
ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้าช่วยเหลือครอบครัวนี้แล้วนะฮะ